ถ้าใช้ถ้าใช้เป็นสีเข้ากับน้ำพริกสุดก็จะเป็นสีดำสีทอง
สติกเกอร์สไตล์ญี่ปุ่นอะเออทำให้ดูแบบ
แบบมีราคา
พี่เบียร์บอกว่า เมียไอ้ตั้มมันเป็นใช่ไหมเสร็จแล้ว
ที่ว่ายุงอะไรกันน่ะ ไข้เลือดออกชิคุนกุ
เพราะว่าเวลาไป ลูกค้า แบบซื้อ ไปหรือว่า มีคนติดไข้เลือดออกชิคุนกุนยา
ในปังแล้วเต็ม มันเมื่อคืนนะตัวร้อน
ถ้าเราออกแบบเองไม่ได้ก็บอกสไตล์คร่าวๆเขาไปก็ได้
ตอนแรกก็จะว่าจะคุยกับพี่เหมือนกันแหละ

ดีกว่าไปเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยง ใช่ไหมนี่เราลูกหมาเราแท้ อืม น่ากินนะ
ความแตกต่างไหมสับอะ สุกแล้วเห็นไหม
ถ่ายไหม เวลาทำอะเอา เอามาใส่ถ้วยขยะขยะ ใช่ ใช่ อืมรู้เก็บ อันนี้พอ

มะกรูด นี่กะทิ
ได้